ขโมยขโจรมาขโมยอะไร ขโมยโอ่ง ขโมยโอ่งหน้าบ้านครับไปดูว่าเขาขโมยยังไงฮะ อะไร โอ่ง
เอาคุณผู้ชมดูไปเรื่อยนะคนคนนี้มาพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ แล้วขโมยโอ่ง
ขโมยโอ่งครับคุณเชื่อไหมเขาพยายามอะไรรู้ไหมพยายามที่จะขนโอ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้โห โอ้โห คุณจะขโมยโอ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ ต้องต้องพูดอย่างนั้นจริงๆน้องใบตอง พยายามมาก
มีความพยายามจริงๆแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านเลขที่ สองสิบสี่ทับหกหมู่สองตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
จับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจน โอ้โหโอ่งใบไม่ใช่เล็กๆนะ ที่ ผมพูด ถึงเนี่ยโอ่งใบใหญ่นะครับ คือมันก็สูงพอๆกับกับคนเลยอะ มัน เบาๆซะ ที่ไหนอะ ใช่มัน หนักด้วยค่ะ เออ เอาเอา เอาเอาเอานั่นน่ะ
จะเอาไปได้ไหมเนี่ย ยัง ไงอะ นั่นน่ะสิจะเอาขึ้นรถ มอเตอร์ไซค์ ทีนี้ ตอนเนี้ยที่ให้ดูเนี่ยยัง เอาขึ้นไม่ได้ สุดท้ายเหมือนจะถอดใจนะเขาก็ขับขี่รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เนี่ยคันนี้เนี่ยไปไว้อีกฝั่ง ค่ะ อา แล้วยังไง อื
แต่พอขับไปไว้อีกฝั่งแล้วเหมือนฮึดมันมีแรงฮึด กลับมาใหม่ แล้วก็ตัดสินใจ ยกโอ่งข้ามไปไว้อีกฝั่งนึง เออ อะ ทำไง
โอ้ยัง เก่า นี่ ยกแบบนี้แล้วคุณคุณคิดดูมันหนักไหมอะ ก็ตัวโก่งเลยอะ ยกหลังงอ โอ้โหหนัก โอ้โห แล้วก็ใส่รถไว้
ใช่ สุดท้าย หายไปทั้งคนทั้งโอ่งและมอเตอร์ไซค์
ก็คือสรุปขนไปจนได้อะ ก็ขี่ไปโอ่งไม่หล่นเหรอ
นั่นน่ะสิผมอยากเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในอีกมุมหนึ่ง
เพราะอย่างน้อยถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ผมว่าจุดอื่นต้องมีภาพกล้องวงจรปิด ใช่
แล้ว มันน่า สังเกตไหมว่า คุณขี่มอเตอร์ไซค์แบกโอ่งนี่นี่เห็นไหม เดี๋ยว ตำรวจต้องตามแหละ
คุณดู แบกโอ่งไปเลยหลังเกิดเหตุครับคุณนิธิคุณากรธรรมรงค์ โอ้โห
ซึ่งเป็นญาติของผู้เสียหายนะก็คือญาติของเจ้าของโอ่งแหละ
บอกว่าโอ่งบริเวณหน้าบ้านมีสองใบตั้งเอาไว้ข้างละใบ
คือทำเอาไว้เพื่อเป็นการเอาเคล็ดด้านโชคลาภไง
เป็นห่วงจุ้ย เออประมาณนั้นแหละพอเช้ามาโอ่งใบนี้ซึ่งมีมูลค่ากว่า สองหมื่น บาท
มันก็แพงอยู่เนาะเออหายไปซะแล้วมาตรวจสอบกล้องวงจรปิด เป็นโอ่งโบราณ
ถึงรู้ว่ามีคนมายกโอ่งขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไป
พี่แกเลยบอกว่าโอ้ไอ้ผู้ชายคนนี้ไอ้โจรคนนี้ความพยายามมันสูงมากจริง
เอาไม่เชื่อไปลองฟังเสียงของญาติผู้เสียหายกันครับ
มันเทน้ำออกก่อน แล้วก็เอาโครนในโอ่งออก

ใช่ใส่ไว้เพราะว่าให้มันมีน้ำหนักรถมันก็เก่า
ขาตั้งมันยังไม่มีเลยดูในรูปนะครับ มันก็เลยแบบหาทางเอาไปจนได้อะ โอ้โห
ผมว่านะคือโอ่งใบนี้มันมีราคาถูกไหม ใช่

ที่แบบว่ารู้จักรู้ว่าโอ่งแบบนี้มันมีราคาแบบนี้ขายได้หรือเป็นคนที่แบบว่ายังไงรู้ข้อ
นี้ของเก่าไหมเกี่ยวกับของเก่า แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าคนที่ขโมยไป อะไรแบบนี้
มีเจตนายังไงมาบอกถ้าคุณจะเอามาคืนก็คิดว่าน่าจะทำให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้